กระแสซ่อนหนังสือตามที่สาธารณะเพื่อดึงดูดนักอ่าน
ไม่ได้มีแต่ที่ต่างประเทศเท่านั้นนะครับ
ล่าสุดที่ประเทศไทยกระแสนี้ก็กำลังเป็นที่พูดถึงด้วยเช่นกัน
ด้วยการไปซ่อนหนังสือดีตามที่สาธารณะ
เพื่อสร้างโอกาสในการเข้าถึงหนังสือดี
ติดตามเรื่องนี้จากรายงานของคุณธิตาภาสิริพิพัฒน์ครับ
หากคุณบังเอิญเจอหนังสือซ่อนอยู่ตามที่สาธารณะ
ก็ไม่ต้องแปลกใจคิดว่าใครทำหล่นไว้นะคะ
เพราะจริงแล้วหนังสือเหล่านี้มาจากพูดหนังสือ
ที่ตั้งใจนำหนังสือขายดีจากทั่วโลก
ไปซ่อนไว้ตามสถานที่ต่าง
เพื่อให้คนไทยได้สนุกกับการออกตามหาหนังสือดีตามลายแทง

เป็นอีกหนึ่งโครงการดีๆในการส่งเสริมการอ่านที่เดินหน้าโดย
นางสาวทปันพวงเพชรวัย ยี่สิบสี่ ปี
คือคนที่จะเอาหนังสือไปแอบซ่อนไว้ในที่สาธารณะค่ะ
เพื่อให้คนอื่นมาเจอแล้วก็เอาไปอ่านแล้วก็ส่งต่อ
จุดประสงค์เราคือแค่อยากให้คนมาอ่านหนังสือกันเยอะๆ
เพียงเปิดลายแทงของหนังสือใหม่จาก
จะมีการแนะนำหนังสือใหม่พร้อมลายแทง

ก็เริ่มออกตามหาและนำกลับบ้านไปอ่านได้เลย

ก็ต้องนำหนังสือเล่มนี้ไปวางที่ไหนก็ได้

แล้วถ่ายภาพบอกพิกัดในโซเชียล

ของหนังสือเล่มนี้ต่อไป

ทุกคนก็บอกว่าหนังสือหายเหมือนกัน

มันไม่ใช่ว่าคนไทยหรือคนชาติไหน
มันอาจจะเป็นแบบก็แค่กลุ่มคนคนหนึ่ง
แล้วเรื่องพร้อมหรือไม่พร้อม

แบบไหนที่จะเรียกว่าพร้อม

มันมีปัญหาแน่นอนอยู่แล้วถูกไหม
ก็เลยคิดว่า เออทำเถอะ

ผู้ก่อตั้งได้เริ่มต้นจากการนำหนังสือ
ไปซ่อนตามสถานีรถไฟใต้ดิน
กรุงลอนดอนประเทศอังกฤษ

เพื่อให้คนทั่วโลกได้เข้าถึงการอ่าน
และแบ่งปันหนังสือให้แก่กันและกัน

สติ๊กเกอร์ลิขสิทธิ์จากอังกฤษ
โดยที่ผู้แต่ละประเทศจะต้องจ่ายค่าธรรมเนียม

ตามวัตถุประสงค์ให้คนได้อ่านหนังสือมากขึ้น
ที่ยังคงทำหน้าที่วางหนังสือไปตามสถานที่ต่าง
อย่างรถไฟฟ้าและร้านหนังสือเป็นต้น
ธิตภาสิริพิพัฒน์ ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน